ลดที่เกิดขึ้นนะฮะมันถูกโยงไปถึงเรื่องของทั้งยาเสพติด
และเรื่องของการครอบครองอาวุธปืนนะครับ
ดังนั้นมีการเปิดสถิติคนไทยเสียชีวิตด้วยอาวุธปืน
เกือบ สามพัน คนต่อปี
คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าขึ้นอันดับ สิบห้า ของโลกนะฮะ
ส่วนเรื่องของยาเสพติดยาบ้า
พบว่าเอเชียผลิตสู่ตลาดมากที่สุด
แหล่งใหญ่จากไทยและประเทศลุ่มน้ำโขงตอนล่าง
คุณผู้ชมดูภาพที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้นะฮะ

ว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาตินะครับ
ให้เห็นว่าเมื่อกลางปีที่แล้ว

ผลิตและส่งออกยาบ้าสู่ตลาดมากขึ้นเป็นประวัติการ
ถึงแม้ว่าตอนนั้นจะเผชิญกับปัญหาโรคโควิด สิบเก้า

จนสามารถออกสู่ตลาดโลกได้นะครับ
แหล่งผลิตและขนส่งส่วนใหญ่นั้น
มาจากไทยมีการระบุไว้แบบนี้
แล้วก็มาจากประเทศรุ่มน้ำโขงตอนล่าง

ถึงมียาบ้ามากเยอะขนาดนี้นะครับ
ส่วนข้อมูลที่น่าสนใจอีกส่วนหนึ่งนะฮะ
ก็คือสถิติการเสียชีวิตด้วยอาวุธปืน

ขออภัยประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ
อันดับการเสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับอาวุธปืนทั่วโลก
พบว่าไทยติดอันดับที่ สิบห้า นะครับ
โดยมีจำนวนผู้เสียชีวิตด้วยอาวุธปืนจำนวนถึง สองพันแปดร้อยสี่ คน
และมีอัตราการเสียชีวิตเฉลี่ย สามจุดเก้าหนึ่ง คน
ต่อประชากร หนึ่งแสนคนนั่นเองนะครับ
ถ้าดูตามกราฟที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เห็นว่าบราซิลนั้นเป็นประเทศที่มีจำนวนการเสียชีวิต
เกี่ยวข้องกับอาวุธปืนมากที่สุดในโลก
คือ สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ราย
รองลงมาก็คือสหรัฐที่เราได้ยินข่าวกราดยิงกันบ่อยๆ
มีผู้เสียชีวิต สามหมื่นเจ็ดพัน รายนะครับ
ตามมาด้วยเม็กซิโก สองหมื่น กว่าราย

ไนเจรียอีรักษ์เอธิโอเปีย
แอฟริกาใต้อาเจนตินาปากีสถานและไทยนั่นเองนะครับ
ก็จะมีฟิลิปปินส์แล้วก็ประเทศไทยนะครับ

ที่มีจำนวนผู้เสียชีวิตจากอาวุธปืนมากที่สุดถึง เก้าพันสองร้อยหกสิบเจ็ด คน
นี่คือคุณสืบสกุลพูดถึงผู้ที่เสียชีวิตจากอาวุธปืนใช่ไหมคะ ครับ
เป็นองค์กรในสังกัดมหาวิทยาลัยซิดนีย์ในออสเตรเลียนะคะ
เขาบอกว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีประชากรประมาณ เจ็ดสิบ กว่าล้านคนใช่ไหมคะ
มีการครอบครองอันนี้พูดถึงเรื่องการครอบครองนะ
ครอบครองอาวุธปืนส่วนบุคคลประมาณสิบล้านกระบอก
แล้วในจำนวน สิบ ล้านกระบอกเนี่ย สี่ ล้านกระบอกเป็นปืนเถื่อน

แล้วลองไปเปรียบเทียบกับเกาหลีใต้ประชากรเขาเนี่ยห้าสิบกว่าล้านคน
เขามีการครอบครองอาวุธปืนส่วนบุคคลเนี่ย เจ็ดหมื่น กว่ากระบอกเท่านั้นเองค่ะ
โดยระบุนะฮะว่าไอ้สี่ล้านกระบอกที่เป็นปืนเถื่อนนะคุณนะ
ก็ส่วนใหญ่ซื้อขายผ่านทางช่องทางออนไลน์
ทำให้สามารถหาอาวุธปืนกันได้ง่ายในราคาไม่แพงนะครับ
แล้วก็ไม่ต้องผ่านการตรวจสอบประวัติด้วยนะฮะ
ซึ่งหากดูในสื่อสังคมออนไลน์อันนี้ไทม์เขาก็รายงานแบบนี้นะฮะว่า
เพราะว่าการประกาศขายอาวุธปืนแบบพร้อมจัดส่งถึงบ้าน
มันเกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน
อกจากนั้นแม้จะมีกฎระเบียบที่เข้มงวด
แต่หากมีเงินหรือเส้นสายก็สามารถหาช่องทางในการหลีกเลี่ยงได้
ก็เอาจริงไม่ต้องไปดูที่ไหนไกลเลย
สักอาทิตย์ก่อนที่เรารายงานข่าวไปนักศึกษาค่ะผลิต
มีการดัดแปลงปืนขายกระบอกละ แปดพัน ถึงหมื่นแล้วขายมาเป็นร้อยกระบอกแล้วแบบนี้ค่ะ